สต์ภาพโทนี่สวมแหวนมั่นฝังเพชรให้พร้อมกับคราบน้ำตาแห่งความดีใจเขียนแคปชั่นไว้ว่าความรักความอบอุ่นความสุขใจความมั่นคงความสงบสุขขอบคุณนะคะแล้วก็แท็กไปที่โทนี่ทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวของแก้วเป็นสักขีพยานร่วมด้วยแม่บานเย็นรากแก่นนะคะแล้วก็พี่แคนดี้รากแก่นเพื่อนสนิทของทั้งคู่เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐด้วยบอกว่าโทนี่เนี่ยเตรียมงานมานานมากแล้วนะคะแล้วก็บอกกับทุกคนว่าอยากแต่งงานกับแก้วด้วยซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็น่าจะ
เป็นต้นปีหน้านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเป็นจังหวะการขอแต่งงานที่เวอนิดนึง
ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าให้แก้วรู้ตัวก็ชวนกันมาถ่ายรูป
ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่แก้วกำลังเผลออยู่
โทนี่ก็หยิบแหวนขึ้นมาแล้วเป็นจังหวะที่แก้วเหลือบตามาเห็นพอดีค่ะ
ท้ายที่สุดก็เลยต้องเปิดกล่องแหวนแล้วก็ขอแต่งงานกันเลยนะคะ
บรรยากาศที่ดูอบอุ่นนะเพราะสองครอบครัวได้มาเจอหน้าเจอตากันที่สำคัญหลายคน
ลุ้นคู่นี้มากเพราะว่าไลฟ์สไตล์เขาเข้ากันได้ดีเนาะคุณเนาะ